มีการเสียชีวิตอย่างมีปริศนามีเงื่อนงำของสองศพที่ชนบุรี
ถ้านับตามศักดิ์ของเครือญาติเนี่ยก็เป็นน้องสะพ้ายกับพี่สามี
นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเย็นค่ำ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ท่านดูแบบนี้ก่อนนี่นะฮะ
บ้านสองหลังอยู่ในหมู่บ้านแห่งเดียวกันห่างกันแค่ไม่กี่ซอย
ถ้าจะนับเป็นเมตรเนี่ยห่างกันแค่สองร้อยหกสิบเมตร
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะฮะห้าโมงเย็นกับสี่โมงเย็น
บ้านสองหลังนี้มีคนตายหลังละศพ แล้วทั้งสองศพเนี่ย ค่ะ
แม้จะไม่ใช่สายเลือดกันโดยตรงแต่ก็เกี่ยวดองเป็นเครือญาติกัน
ดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับเดี๋ยวขดงคดีความคืบหน้ารายละเอียดต่าง
เราจะค่อยค่อยไล่ไปนะครับซ้ายมือเนี่ยนะฮะตอนห้าโมงเย็นเนี่ย
เมื่อวานนี้พบศพของนางจันทนีสันติธรรมากร
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นอดีตรองผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอพนัฐนิคมที่จังหวัดชนบุรี บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ในตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัฐนิคมนะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะฮะ
สภาพศพของนางจันทนีเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยคือถูกนำออกมาที่หน้าบ้านแล้ว นะ ค่ะ
พอสามีเขาไปเจอเนี่ยก็เอาออกจากในตัวบ้านเนี่ยมาที่หน้าบ้าน
จะช่วยชีวิตแต่ช่วยไม่ทันนะครับนี่ฮะตรงเนี้ยนะฮะที่นำศพออกมาหน้าบ้านก่อนเนี่ย
มีบาดแผลถูกเชื่อดคอจนหลอดลมเนี่ยขาดแขนทั้งสองข้างกับหน้าท้อง
ก็มีรอยถูกของมีคมเนี่ยบาดอยู่หลายแห่ง ส่วนที่ห้องน้ำชั้นล่างในบ้านเนี่ย
มีรอยเลือดอยู่เยอะเลยภายในบ้านทั้งชั้นบนกับชั้นล่าง
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือค้นอะไรอย่างอื่นนะครับนี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น นางจันทนีถึงถูกเชื่อดคอเสียชีวิตศพอยู่ในบ้าน
นะฮะตอนที่ไปหาไปเจอกันแล้วก็นำออกมาหน้าบ้าน
พยายามจะช่วยแต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วนะครับ อีกศพหนึ่ง เหมือนกับที่ท่านดูภาพ
กราฟิกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็คือนายชูศักดิ์สันติธรรมมากร
อายุเจ็ดสิบปีเป็นพี่ชายสามีของนางจันทนีเป็นพี่สามี
ความจริงแล้วเขาเสียชีวิตก่อนนะฮะเสียชีวิตตอนสี่โมงเย็น
บ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกันห่างกันแค่สองร้อยหกสิบเมตร
ห่างกันแค่ซอยสองซอย ศพของนายชูศักดิ์เนี่ยมีผู้ไปพบ
อยู่ในห้องน้ำชั้นสองของบ้านในสภาพเปลือยกาย
ลักษณะท่าคือเป็นท่านั่งคุกเข่าหน้าคว่ำอยู่กับพื้น
คำถามก็คือมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
สองศพนี้เกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ
คนร้ายเป็นแบบไหนอะไรยังไงจะเข้ามาชิงทรัพย์หรือเป็นโรคประจำตัว
หรือฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมอำพลางโอ้โห
มันเป็นไปได้หลายอย่าง มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่ธนบดีสกุลแสง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลไร่หลักทอง
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็นเนี่ยได้รับแจ้งจากลูกบ้านก่อน ค่ะ
บอกว่าให้มาช่วยตรวจสอบบ้านของนายชูศักดิ์หน่อยนะ
เนื่องจากโอ้โหทำไมวันนี้ดูเงียบผิดปกติ
ปกติต้องออกมาบ้างจากตัวบ้านนี่ไม่ออกมาเลย
พอมาถึงพบว่าประตูรั้วหน้าบ้านยังล็อกอยู่นะครับต้องปีนกำแพงเข้าไปนะครับ
จากบ้านข้างเข้าไปเพื่อไปเปิดประตูไม้ด้านในบ้าน
เพื่อเข้าไปตรวจสอบ เข้าไปถึงก็พบว่าเอ้า
นายชูศักดิ์เนี่ยเขานอนคว่ำหน้าสภาพเปลือยเสียชีวิต
อยู่ในห้องน้ำบนชั้นสอง ก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดำเนินการตรวจสอบ
ค่ะ ผู้ใหญ่ธนบดีบอกว่าตอนนั้นสี่โมงเย็นนะ ที่บ้านนายชูศักดิ์
อีกชั่วโมงเดียวห้าโมงเย็นลูกบ้านแจ้งว่าผู้ใหญ่
บ้านน้องสะพ้ายของนายชูศักดิ์ก็คือนางจันมณีจันทนีเนี่ยนะฮะ
คือเสียชีวิตอีกแล้วนะเดิมเนี่ยบอกว่าลื่นล้มในห้องน้ำ
รีบไปดูที่บ้านปรากฏว่าเอาไม่ใช่ลื่นล้มแล้วนี่ ค่ะ
เห็นสามีของนางจันทนีเนี่ย ตอนนั้นอยู่ในสภาพแขนแบบแขนเสื้อเปื้อนเลือดอะไรเต็มเลย
วิ่งเดินออกมาหาเดินกึ่งวิ่งออกมาหาแล้วก็โทรเรียกหลาน
บอกมาที่บ้านมาที่บ้านหน่อยมาช่วยกันหน่อยมาถึงเนี่ยยก
เขาก็ยกร่างนางจันทนีเนี่ยออกมาที่หน้าบ้าน ในสภาพตอนนั้นหายใจรวยรินแล้ว
มีบาดแผลที่คอโดยลักษณะถูกเชื่อดหลานสาวก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
สุดท้ายเนี่ยผู้ใหญ่ธนบดีบอกว่าช่วยไม่ทันนะฮะ
พยายามช่วยปั๊มหัวใจระหว่างที่เรียกรถพยาบาลมารับเนี่ยแต่ช่วยไม่ทันฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะบ้านสองหลัง
น้องสะพ้ายอีกหลังนึงเนี่ยเป็นพี่สามี เดี๋ยวฟังเสียงผู้ใหญ่หน่อยนะครับ
ก็เหตุเกิดต่อต่อเนื่องจากตรงนู้นครับพอเขาแจ้งว่าตรงนู้นเขาก็เรียกให้มาดูทางนี้ครับ
พอเรียกมาดูทางนี้เขาบอกว่ามีเลือดแต่ที่แรกก็ยังนึกว่าทางเนี้ยเขาตกใจว่าทางพี่
ทางพี่ชายพี่ชายแฟนเสียแล้วก็ตกใจนึกคิดว่าเขาตกใจแล้วล้มล้มอะไรอย่างเงี้ย
เลือดออกแต่ไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นการเป็นเหตุแบบนี้
ก็เลยมาดูพอมาดูพอมาปุ๊บแฟนเขาก็เป็นคนจะให้เข้าไปอุ้มครับผม
แล้วพอดีมีก็ หลานสาวกับหลานเขยเข้ามาก็ไปช่วยอุ้มออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็มาข้างหน้านี่แหละบอกแกว่าบอกว่าเออจะเสียแล้วอืม
เพราะชีพจรไม่เต้นแล้วเพราะเลือดแผลตรง แผลตรงบริเวณลำคอมันชะกันไง
นี่นะคะมันเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิเล่าไปครับ
สองศพ เวลาไล่เลี่ยกันบ้านสองหลังใกล้ๆกันเป็นเครือญาติกัน
เรามาไขปริศนาคดีนี้ไปด้วยกันค่ะเราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปที่บ้านหลังแรกกันก่อนบ้านของนางจันทนีบ้านหลังนี้ค่ะ ครับ
รั้วหน้าบ้านปิดล็อกเอาไว้มีรถจอดอยู่นะคะ รถเบ้นสีดำจอดอยู่ในบ้าน
ทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ในโรงรถ นี่คือบ้านของนางจันทนีอดีตรองผู้อำนวยการที่เสียชีวิตน่ะนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดชนบุรีสืบสวนของสภ.พนัสนิคม
ลงพื้นที่ไปไปเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วก็ไปสอบปากคำพยานนะคะ
ทีนี้ค่ะได้ข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมช่วงบ่ายโมง
มีเพื่อนของสามีนางจันทนี มาที่บ้าน
ก็มารอติดตามเรื่องที่เกิดขึ้นมาให้กำลังใจสามีของนางจันทนีนะคะ
สามีก็คือนายชูชาติสันติธรรมากร ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตคุยด้วยหน่อย
คุยกับเพื่อนของสามีผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
วันเกิดเหตุค่ะ คือตัวสามีเนี่ย ไม่ได้โทรศัพท์บอกเพื่อนคนไหนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเพื่อนทุกคนรู้จากข่าวนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนบอกว่า
ก็รีบมาที่บ้านที่เกิดเหตุอะ คือที่ผ่านมาเนี่ย
กับภรรยาไม่เคยมีปัญหาภายในครอบครัวกันอยู่แล้วอยู่ด้วยกันรักกันดี
เรื่องงานเนี่ยตัวนายชูชาติสามีของผู้เสียชีวิตเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่าง
อสังหาริมทรัพย์ทั้งทำงานที่รัฐสภาในกรุงเทพ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรที่สภานะแต่ธุรกิจของฝ่ายชายเนี่ย
ตัวภรรยาก็คือตัวผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้มายุ่ง เขาไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อน
อันนี้เพื่อนของสามีผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลนะคะ ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่ง
ก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาสนิทกับผู้เสียชีวิต
นางวชิราอายุห้าสิบสี่ค่ะเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าก็บ้านหลังนี้เขาก็อยู่กันสองคนสามีภรรยา วันเกิดเหตุเมื่อวานเนี้ย
ตัวเพื่อนบ้านบอกว่าฉันก็อยู่ในบ้านนะตั้งแต่เช้านะ
พอช่วงเวลาสักประมาณสิบเอ็ดโมงกว่านางจันทนีผู้เสียชีวิตนะคะ
ขับรถเก๋งส่วนตัวกลับเข้ามาที่บ้านเข้ามาคนเดียว แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าก็เงียบหายไปเลย
ต่างจากทุกครั้งนะคะปกติแล้วถ้ากลับเข้ามาบ้านเนี่ย
จะได้ยินเสียงล้างจานเปิดประตูปิดประตูแต่เพื่อนบ้านบอกว่าครั้งนี้ก็แปลกนะ
จันทนีขับรถเข้ามาในบ้านปิดประตูบ้านเงียบกริบ
ไม่ออกมาจากบ้านเลยครับเพื่อนบ้านบอกว่าถึงขั้นรู้สึกเอ๊ะ
แปลกใจทำไมมันเงียบจังเลยออกมาดูนะคะ ปรากฏว่าประตูหน้าบ้านเปิดอยู่ค่ะ
ประตูหน้าบ้านเปิดแต่ไม่มีคนก็เลยคิดว่าสงสัยตัวนางจันทนี
คงจะนอนกลางวันละมั้งเปิดประตูค้างเอาไว้ละมั้ง
เสียงมันก็เลยเงียบ สี่โมงครึ่งตอนเย็นได้ยินเสียงนายชูชาติ
สามีของผู้เสียชีวิตกลับมาบ้านแล้วเขาก็มาพบศพภรรยา
หอบร่างภรรยาออกมาที่ประตูรั้วหน้าบ้านสภาพคือเลือดเต็มแล้วอะค่ะ
แล้วก็มาเรียกขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า
ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตเขาอาจจะกลับมาบ้านคนเดียวแล้วคนร้ายดักอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ครับเพราะผู้เสียชีวิตขับรถกลับเข้ามาคนเดียวเข้าบ้านแล้วเงียบมากอืม
เพื่อนบ้านบอกว่าได้เห็นสภาพศพนะคะ คือถูกปาดคอแผลลึกมากแผลเวอะหวะมาก
แล้วบาดแผลตามตัวหลายแผลมากบาดแผลมันเวอะหวะคล้ายกับว่าคนร้ายอะค่ะ
ใช้มีดที่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ต้องออกแรงบาดแบบซ้ำอะ
บาดแผลปากแผลมันเลยเวอะหวะ จน เนี่ยเขาเสียชีวิตไป
จันทนีเสียชีวิตเนี่ยคาดว่าคนร้ายอาจจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะครับเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงจริงนะที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นคนเข้าออกบ้านหลังนี้เลยก็มีแค่สามีของผู้เสียชีวิต
มีแค่ญาติผีน้องมีลูกชายลูกชายคนโตเขาเป็นหมอ
ลูกชายคนเล็กก็เป็นนักศึกษาแพทย์ คือส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตเขาอยู่คนเดียว ครับ
เขาอยู่ลำพังคนเดียวในบ้าน ทีนี้ค่ะนิสัยใจคอของผู้เสียชีวิตและสามีเป็นยังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าดีมากนะคะ นิสัยดีพูดเพราะเรียบร้อย
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเพื่อนบ้านเป็นประจำสามีภรรยาคู่นี้เขารักกันค่ะ
โดยเฉพาะตัวสามีเนี่ยรักลูกมากรักภรรยามากดูแลทุกอย่าง
อาหารการกินความสะดวกสบายอันนี้เพื่อนบ้านบอกว่าเท่าที่เห็นนะ
ครับ เห็นเขารักกันดีไม่เคยมีปัญหา ปมปัญหาอื่นอื่นเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเสียงแบบเสียงดังหรือเสียงทะเลาะอะไรกันเลยด้วยซ้ำ
ยกเว้นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านหลังตรงข้ามกับของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เคยมีปัญหาขัดแย้งกันแต่มันก็นานแล้วนะห้าปีก่อน
เป็นเรื่องปมปัญหาความต้องการในการย้ายเสาไฟอันนี้บ้านตรงข้ามของผู้เสียชีวิตนะ
ครับแต่มันก็นานแล้วอะมันก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นหรือเปล่า
อันนี้เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะทีนี้เพื่อนบ้านบอกว่าขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ก็แล้วกัน
คือขอบอกอีกครั้งนึงนะว่าครั้งแรกที่รู้ว่านางจันทนีเสียชีวิตเนี่ย
ตอนแรกเข้าใจว่าฆ่าตัวตาย นักข่าวก็ถามว่าอ้าว หรือฮะ
ทำไมอะทำไมพี่ถึงคิดว่าเขาฆ่าตัวตาย อ่า
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เนี่ยสองเดือนก่อนตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ดีก็ซึมเศร้าสู้ผอมไม่สดใส
ไม่มีความสุขเลยไม่กินข้าวเหมือลอยเพื่อนบ้านบอกว่า
ฉันก็ถามนะเคยถามเคยคุยแต่ผู้เสียชีวิตก็บอกแค่ว่าไม่มีอะไร
แต่พูดในธรรมนองที่น้อยใจว่าไม่รู้จะอยู่ทำไม
อยู่ไปก็เป็นภาระคนอื่น เคยพูดประโยคแบบนี้กับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าก็บอกไปว่าอย่าคิดมากกินข้าวเยอะ
นอนพักให้เพียงพอคือก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่เพื่อนพ่ออั้นบอกว่าเห็นศพแล้วไม่ใช่แล้ว
เพราะบาดแผลนี่เวอะหวะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
เขาอาจจะนอนอยู่ในบ้านก็ได้เราก็เลยไม่ได้เรียก
แล้วพอบ่ายสามโมงเราก็ออกข้างนอกไปอีกรอบนึงอืม
ก็ไม่มีอะไรก็ยังเงียบอยู่แล้วพอออกไปถึงนู่นก็
คนที่เฝ้ายายก็โทรตามประมาณสี่โมงครึ่งกว่า
ตรงแผลตรงนี้มันเหมือนซ้ำอะเหมือนกดแค้นกันเหมือนซ้ำ
มันเหมือนแบบคิดว่ามีดมันไม่คมป่ะกลัวไม่ตายป่ะอืม
ใจคิดแบบนั้นก็คงทรมานไปทำแกขนาดนั้นน่ะ
พอห้าโมงกว่ามันเขียวหมดแล้วอะอืมมันเขียวมันน่าจะหลายชั่วโมงอะ
ใจคิดนะคนเฝ้าแม่กับแม่เนี่ย
มาตัดผมกันตรงนี้ถึงสามโมงครึ่งกับสี่โมงอืม
ก็ไม่มีอะไรไม่มีผู้คนไม่มีใครเข้ามาช่วงระหว่างสองโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีถ้าถ้าทุกคนคิดว่าไม่ใช่โรคซึมเศร้าเนี่ยใจคิดว่า
หรือว่าซ้อเขาเข้าไปแล้วเขาไปเจอมันอยู่ในบ้านหรือเปล่า คือเรารู้มาว่าคนที่พบศพคนแรกคือใคร
คือสามีเขาอืมคนที่มาพบศพคนแรกคือสามีนะใช่มาถามตอนที่เกิดแล้วเขาว่า
วันนี้อยู่บ้านทั้งวันหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรออะไรอย่างนี้
บอกไม่มีแกบอกไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอแกเห็นบอกไม่มีไม่ได้ยินอะไรเลยอืม
แกบอกจริงบอกเออไม่ได้ยิน
ด้วยความที่คือยังไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับ ทีมข่าวก็เลยต้องไปถามจากเพื่อนบ้านหลายๆคนนะคะไปหาข้อมูลเพิ่ม
ว่าวันที่เกิดเหตุเห็นอะไรไหมได้ยินอะไรไหมนี่เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะคะ
ก็บ้านอยู่ติดกับอีกฝั่งของบ้านผู้เสียชีวิตนายรณกรอายุสามสิบ
เขาก็บอกว่าบ้านเขาอะเลี้ยงสุนัขตั้งหกตัวถ้ามีคนผ่านหน้าบ้าน
หรือว่าขับรถมาเนี่ยสุนัขเห่าตลอดเลยคุณรณกรบอกว่าวันเกิดเหตุ
นัขไม่เห่าเลยค่ะทั้งวันไม่เห่าเลยตอนสิบเอ็ดโมงที่ผู้ตายกลับมาบ้าน
ตอนเย็นที่สามีผู้ตายกลับเข้าบ้านสุนัขก็ไม่เห่า อืม คุณรณกรบอกว่าผมอยู่บ้านทั้งวัน
ไม่มีความผิดปกติอะไรเลยจริงจริงซึ่งตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
ถ้าคนร้ายเป็นแบบคนอื่นเลยที่ไม่เคยเดินผ่านอะไรแถวนี้
สุนัขที่บ้านต้องเห่าแน่แน่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าอยู่ที่นี่มาสามปีนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุแบบปล่นทรัพย์จี่ชิงทรัพย์หรืออะไรเลยไม่เคยมี
ส่วนปมการตายเพื่อนบ้านคนนี้มองว่าไม่น่าจะใช่เรื่องการชิงทรัพ
เพราะว่าไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรของผู้ตายหายไปอืมแต่ก็มองว่ามันน่าจะเป็นการฆาตกรรมนี่แหละ
ดูจากบาดแผลที่บนตัวของผู้ตายก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือโดยปกติถ้าเขาเข้าบ้านเนี่ยไม่เห่า แต่ถ้าเกิดว่าเขามากวาดหน้าบ้าน
แล้วเขาจะกวาดเลยมาหน้าบ้านเราเนี่ยเห่าถ้าเกิดว่ามาหน้าบ้านเราอะเห่าหมด
คนนอกคนในมันเห่าหมดแต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ถึงหน้าบ้านเราไม่เห่า
ถ้าเกิดมาปุ๊บแล้วเดินเข้าบ้านป้าเลยนะไม่เห่าแน่นอนเมื่อวานเงียบกิ๊บเลย
ไม่มีไม่ได้ยินเวลาลุงกับป้าเขาเข้าบ้านมาเนี่ยถ้าเกิดเขาเข้าบ้านแล้วเขาปิดประตูบ้านเนี่ย

นี่คือกรณีของนางจันทนีนะฮะอดีตผอจันทนีนะครับ
นี่ยังไม่นับเรื่องของพี่สามีที่ชื่อว่านายชูศักดิ์วัยเจ็ดสิบปีนะฮะ
ที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับค่อยค่อยแกะไปนะฮะ
ทีนี้ถ้าฟังจากเพื่อนบ้านบอกเนี่ย เมื่อวานนี้พบว่าสามีก็คือ
นายชูชาติสามีของนางจันทนีเนี่ยกลับมาที่บ้านก็คือช่วงเย็น
ตอนเย็นสี่โมง ประมาณช่วงนั้นนะฮะ แต่ว่าคุณจันทนีเนี่ยมาที่บ้านตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านแห่งนี้มานะฮะ
เป็นประตูทางเข้าหน้าหมู่บ้านนะเป็นกล้องวงจรปิดสองตัวสองมุมนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้สามสิงหาคมแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสี่สิบวินาทีนะครับ
นี่คือภาพแรกนะฮะ รถเก๋งสีบรอนเงินของนางจันทนีที่เสียชีวิตเนี่ย
ขับออกจากหมู่บ้านไป คาดว่าอาจจะไปทำงงทำงาน
หรือไปธุระอะไรนะครับนี่เป็นตอนเช้านะครับตอนขับออกจากหมู่บ้าน
รถยนต์ของนางจันทนีผู้เสียชีวิต จากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบห้าวินาทีนะครับ
จะเป็นภาพที่ขับกลับเข้ามาในหมู่บ้าน นี่นะฮะคือหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะมีอยู่สองมุม
กล้องวงจรปิดมีอยู่สองมุมนะฮะตรงนี้ก็คือตามที่เพื่อนบ้านบอก
ว่าเมื่อวานนี้คุณจันทนีกลับมาบ้านประมาณสักสิบเอ็ดโมง ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยฮะ
ถ้าตามเวลาจากกล้องวงจรปิดนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็หายเงียบไปเลยใช่ไหม
ใช่ที่เพื่อนบ้านบอกก็ขับเข้าบ้านแล้วก็เงียบเลย
แล้วสามีมาเย็นก็ถึงเอาเป็นอะไรเสียชีวิตแล้วก็อุ้มออกมาหน้าบ้าน
ตอนนั้นยังหายใจรวยลินแล้วพยายามปั๊มหัวใจช่วยแต่ช่วยไม่ทันนะครับ
ทีนี้ถ้าตามข้อมูลจากเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทกันบอกว่าเห็นสามีกลับมาช่วงเย็น
โมงเย็นได้ ส่วนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบอกโอ้โหบ้านผมหมาดุนะ
แต่มันมันเงียบมากเมื่อวานมันเงียบมากนะฮะ
ทีนี้นี่เป็นภาพนะครับเป็นภาพตอนสิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทียี่สิบวินาที
จูเนอร์สีดำคันนี้เนี่ยเป็นรถของนายชูชาติสามีของนางจันทนี
ขับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังซอยของบ้านตัวเองนั่นแหละ
นั่นแสดงว่า สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที
เมื่อวานนี้สามีของนางจันทนีกลับเข้ามาบ้านรอบหนึ่ง
แต่ว่าแหม่มันไม่มีกล้องหน้าบ้านใช่ไหมเขาอาจจะ
มุมไหนอะไรยังไงเราก็ไม่รู้จะไปถึงบ้านหรือเปล่า
นี่นะฮะเอาเป็นว่าจากนั้นอีกสามนาที
นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสิบสองวินาที
ฟอร์จูเนอร์สีดำของนายชูชาติสามีของนางจันทนี
ขับออกมาจากหมู่บ้านค่ะผ่านประตูใหญ่ของหมู่บ้านอะ
นั่นแสดงว่าช่วงบ่ายสองกว่าเมื่อวานนี้
สามีของนางจันทนี เข้ามาในหมู่บ้าน ใช้เวลาอยู่สามนาที
แล้วก็ขับออกไป อืม ซึ่งมันก็ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่า

ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไรในหมู่บ้าน
ใช่ไหมอาจจะ เห็นแค่หน้าปากทางเข้าออก
อาจจะวนแล้วก็เอ้ยลืมของเอาไม่เอาดีกว่าเราออกดีกว่า

หรือถ้าเข้าไปถึงบ้านจริงช่วงนั้น
คุณจันทนีอาจจะยังไม่เป็นอะไรก็ได้ ค่ะ
เพราะว่าเขาไปเจอกันอีกทีก็เย็นสี่โมงกว่า
ที่ว่าโอ้โหต้องช่วยกันนำตัวออกมาหน้าบ้าน

ขณะเดียวกัน สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีห้าสิบแปดวินาที
ฟอร์จูเนอร์สีดำ ของนายชูชาติ

ขับกลับเข้ามาที่หมู่บ้านอีกครั้ง

ว่าสามีผู้เสียชีวิตกลับมาสี่โมงเย็นประมาณนี้

ใช่ไหมแล้วก็โทรเรียกหลาน
บอกว่าโอ้โหคุณจันทนีเป็นอะไรไม่รู้
แล้วก็อุ้มออกมาที่หน้าบ้านรอรถพยาบาล

แต่ช่วยไม่ทันสุดท้ายเสียชีวิต
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ตำรวจบอกว่าคนแรกที่ต้องคุยด้วย
ก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ ครับ

เป็นคนอุ้มออกมาหน้าบ้าน
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะแล้วก็พยายามจะช่วยชีวิต
ดังนั้นตำรวจสพพนัฐนิคมบอกว่า
เบื้องต้นก็จะต้องเชิญสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็เชิญมาคุยในฐานะพยานก่อนในเบื้องต้นนะ
ตำรวจบอกว่าก็คุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ

ยี่สิบกว่าชั่วโมงนะคะ แล้ว
ก็ให้นายชูชาติสามีของผู้เสียชีวิต

นายชูชาติกำลังเดินออกจากห้องพนักงานสอบสวน

คุยกับตำรวจตั้งยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย

ตัวสามีของผู้เสียชีวิตน่าเครียดเลยนะคะ

ทีมข่าวก็ถามว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
มันมีมูลเหตุอะไรน่าสงสัยไหม
สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า

วันนี้ผมเครียดมาก
แล้วก็รีบเดินขึ้นรถกระบะไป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
แต่นี่เป็นเป็นสิทธิของของคุณชูชาติเขาอยู่แล้วนะฮะ

เพราะว่านี่มาให้ข้อมูลกับตำรวจ

ยังไงมันก็มีความกดดันอยู่แล้ว
พี่ชายก็เสียชีวิตด้วยนะฮะ
เป็นทั้งพี่ชายแล้วก็ภรรยานะครับ
เสียชีวิตสองศพนะฮะท่านผู้ชมครับ เรา
ถามภูมิกับการสพพนัฐนิคมเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะครับ
พันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นครับท่านบอกว่าวันนี้พนักงานสอบสวน ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบปากคำเบื้องต้น
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวน
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ

ศพของนางจันทนีนะครับ
เรื่องชิงทรัพย์เรื่องชู้สาวหรือจะฆ่าตัวตาย
จากนี้ไปตำรวจต้องเร่งไปแกะเบาะแสจากหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
เพื่อเชื่อมโยงสาเหตุการตายของนางจันทนีโดยจะเร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
ขณะเดียวกันที่สพพนัฐนิคมนะครับ วันนี้เราพบว่ามีรถฟอร์จูเนอร์สีดำ
ซึ่งเป็นฟอร์จูเนอร์ คันของนายชูชาตินี่ฮะในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหมายเลขทะเบียนนี้เลย
นะฮะ ดชดารอเรือเก้าหกเก้าหกกรุงเทพมหานคร คันที่ขับเข้าออกหมู่บ้านในภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อวานนี้ที่เราได้มา วันนี้จอดอยู่ที่สภแล้วนะครับจอดอยู่ที่โรงพักนะครับ
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าคราบอะไรนะแต่เราไปดูดูเนี่ยลักษณะมันเหมือนกับรอยคล้ายคราบเลือด
ค่ะคือทีมข่าวก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาจอดทิ้งไว้ที่โรงพักเลย

คือตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบเพราะมันมีคราบคล้ายเลือดนะคะ

หรืออาจจะเป็นช่วงขับรถกลับไปบ้านไปช่วยภรรยามือไม้อาจจะไปโดนเปื้อนที่รถอะไรมันก็เป็นไปได้หมด
ใช่ตำรวจเลยขอจอดไว้ก่อนขอตรวจสอบก่อนเป็นหลักฐาน เดี๋ยวเอาไว้ตรวจสอบก่อน ส่วนศพของนางจันทนีนะครับรวมทั้ง
ที่เป็นพี่สามีเป็นพี่ชายของนายชูชาติเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจชนะสูตรอย่าง

เจ้าหน้าที่ก็จะนำไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดต่อไป
คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะรับศพออกจากโรงพยาบาลได้

นำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไป
เบื้องต้นทราบว่าญาติก็จะนำไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเกาะแก้วนครสวรรค์ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะฮะ
ค่ะนี่คือกรณีนางจันทนีนะคะแต่ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าอีกหนึ่งรายที่เสียชีวิตนะคะ
ก็คือพี่ชายของสามีนางจันทนีบ้านก็อยู่ใกล้กันห่างกันแค่แปดร้อยเมตรบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพก็คือนายชูศักดิ์สันติธรรมากรอายุเจ็ดสิบปี
พี่ชายของนายชูชาติก็คือพี่ชายสามีของนางจันทนีบ้านเลขที่หกสิบสี่ซอยสองหมู่บ้านเดียวกันเลยอะค่ะ
นายชูศักดิ์เนี่ยก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเขารับแจ้งว่าล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ค่ะห้องน้ำชั้นสองของบ้าน ครับ
ทีมข่าวไปถึงที่บ้านเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้ก็ปิดเงียบเหมือนกันล็อกกุญแจเอาไว้จากภายในรั้วบ้าน
มีรถจักรยานยนต์และมีจักรยานอยู่หน้าบ้านนะคะทีมข่าวก็เลยคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันกับบ้านของนายชูศักดิ์ผู้เสียชีวิตเลยอะค่ะ
คุยกับนายสุวิทัศน์อายุห้าสิบห้า นายสุวิทัศน์บอกว่าปกติบ้านของนายชูศักดิ์เนี่ย ก็จะตื่นนอนกันแต่เช้า
เข้าออกบ้านกินข้าวเปิดประตูบ้านมีเสียงเข้าห้องน้ำแต่เมื่อวานเนี้ยตั้งแต่เช้าบ้านเงียบมากประตูบ้านเปิดไฟเปิดทิ้ง
เขาก็แปลกใจเหมือนกันก็ปรึกษากันกับเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบแปลกก็รอดูว่าจะมีใครออกมาจากบ้านไหม
เพราะคิดว่านายชูศักดิ์อาจจะดื่มเหล้าหนักเมานอนไม่ตื่นหรือเปล่า จนบ่ายสองโมงครึ่ง เพื่อนบ้านก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาดู ครับ
พอเข้าไปดูเท่านั้นแหละพบศพของนายชูศักดิ์อยู่บนชั้นสองในห้องน้ำอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นก็คือสภาพเปลือยกายไม่มีร่องรอยการรื้อค้นสภาพศพก็มีบาดแผลแต่มันไม่ได้มีเลือดอะไร
ระหว่างที่กู้ภัยกำลังเก็บศพกลายเป็นว่าได้รับแจ้งว่าภรรยาของนายชูชาติซึ่งเป็นน้องชายของนายชูศักดิ์ก็เสียชีวิตในห้องน้ำเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะการเสียชีวิตของนายชูศักดิ์เนี่ยเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุลื่นล้มจริงนะคะ
กรณีนี้อาจจะเป็นการลื่นล้มจริงเพราะว่าเขาชอบดื่มเหล้า
มีโรคประจำตัวก็คือความดันสูงเคยเป็นลมหน้ามืดล้มแล้วก็วูบ
อยู่กับพื้นมาแล้วแต่ไม่เคยไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วเขาก็อยู่แบบอยู่คนเดียวอะไม่ได้มีใครคอยดูแล
กรณีนี้เขาก็เลยมองว่านายชูศักดิ์เนี่ย น่าจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
อันนี้คือบ้านของนายชูศักดิ์นะคะ ทีเนี้ยค่ะแต่กรณีของนางจันทนีเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าอันนั้นน่ะมันแปลกกรณีนั้นน่ะมันแปลก
น่าจะเป็นการตายที่มีอะไรแอบแฝงอยู่แน่
เขาเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมีเบอร์ เขาก็โทรเข้ามาสามสาย
แฟนคนตายบ้านนู้นนะ น้องชายเขาบ้างเถอะ เออเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละผมก็โทรเข้าไป

ก็ไปไปบอกบ้านนี้ให้เอายังไงดีเขาก็โทรหาผู้ใหญ่มั่งแล้วผู้ใหญ่มา
ถ้าถ้าทรัพย์สินอะไรสูญหายญาติพี่น้องเข้ามาเขาก็ต้องบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือไม่มีเรื่อง
ไม่มีอะไรผมคิดว่า ทางเนี้ยเขามีโรคประจำตัว เขาเขาเป็นโรคความดันแล้วเขากินเหล้า
นี่นะคะเสียชีวิตสองศพเป็นญาติกันบ้านใกล้กัน
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองรายนี้นะคะ คือทั้งสองศพเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวาน
แต่ว่า ใครจะเสียชีวิตก่อนหลังเนี่ยต้องรอผลชนะสูตรพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า เวลาที่ได้รับแจ้งเนี่ย
คือเวลาที่ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้ง คุณชูศักดิ์ได้รับแจ้งตอนสี่โมงเย็น ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนางจันทนีก็ช่วงเวลานั้นเหมือนกันก็คือวิ่งจากบ้านนายชูศักดิ์ที่เสียชีวิตหนึ่งศพอะ
ไปที่บ้านนางจันทนีอีกหนึ่งศพ ค่ะ ตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็น
แต่ว่าใครจะเสียชีวิตก่อนหลังอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอตำรวจเขาต่อไป นะคะ
แล้วโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นกับสองศพนี้นะคะเดี๋ยวมาไขปริศนาพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ